วันนี้เรายังอยู่กับกิจกรรม Bounce Fit ใช่ไหม

ปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันแอบกระโดดตามปุ๋ย

ค่ะขายาวขายาวกระโดดดีอย่างนี้
ฉันก็กระโดดไม่ดีขายยามากไปมันก็เลยพันกัน
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ดีกว่า
งั้นวันนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยนะคะ
จะมากระโดดกระเด้งกระดงกระดอนนะคะ
Bounce Fit ห้าท่าง่ายตัวเธอ
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะเป็นกิจกรรมที่ทำได้ทุกเพศทุกวัย
คุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณป้าคุณหลาน

ประโยชน์มันมากมายขนาดนี้จะรออะไรล่ะคะเพื่อน

ไปกระโดดกระจัดไขมันกันเลยดีกว่าค่ะ
กับช่วงหุ่นเสียเปรียวเวอร์ หุ่นเสียเปรียวเวอร์ This the kind of beat that go.
โปรแกรมที่ช่วยให้หุ่นของคุณสวยชิคได้กับการออกกำลังกายอย่างสนุกสนาน
ครั้งนี้เราจะพาคุณผู้ชมมากระโดดอย่างเป็นจังหวะ
กับท่าง่ายๆที่จะช่วยลดกระชับสัดส่วนช่วงล่างของร่างกายกันค่ะ
โอเคเพื่ออันตรายต่อไปเราจะทำแบบนี้
ขาสวยไม่พอ แขนยังเรียวตามมาอีกค่ะ

ท่านี้นอกจากจะทำให้คนเล่นสนุกสนานแล้ว ยังช่วยให้ต้นขากระชับไร้
ซ้าย แบบนี้สลับกันไปมาค่ะ
ท่านี้ทำสลับกันสองเซต

รับรองเลยว่าเอวจะคอด
ลดไขมันด้านข้างลำตัวจะต้องหด
และที่สำคัญป้องกันการเกิดห่วงยาง

แบบนี้ก็จัดไปเลยค่ะโค้ชขา และท่าสุดท้ายในวันนี้จะช่วยให้ต้
แขนต้นขาและหน้าท้องของคุณแข็งแรงสุดๆ ด้วยการนั่งลงไปที่แทมโพลีน ใช้แขนทั้งสองข้าง
ดันตัวขึ้นจากพื้นเล็กน้อย
หลังจากนั้นก็ใช้ขาทั้งสองข้าง
ย่ำไปที่พื้นแบบนี้เลยค่ะ
สำหรับการ bounce fit พิชิตไขมันแบบนี้
ตอบโจทย์สำหรับทุกเพศทุกวัยจริงๆค่ะ
โดยเฉพาะถ้าเล่นต่อเนื่อง สิบ นาที
เทียบเท่ากับการวิ่ง สามสิบ นาที
แถมยังช่วยให้หัวใจแข็งแรง
ลดสภาวะเสื่อมสภาพของข้อกระดูก

แถมสุขภาพจิตดีอีกด้วยค่ะ
โห มันเหมือนจะง่ายอะ

มันไม่ง่ายเธอแต่ว่ามันก็ไม่ยากนะ
ต้องบอกว่าการเบาส์เนี่ยนะช่วยขจัด
สารพิษเพราะว่ามันจะขับออกมาทางเหงื่อ

ลดต้นขาต้นขากระเพื่อมเนี่ยหาย

แล้วถ้าเกิดใครยังไม่ว่างที่จะไปที่นู่นเนี่ยนะคะ
สามารถดูท่าแล้วก็ฝึกตามที่บ้านได้เลย
เรียกได้ว่าประโยชน์แล้วก็ข้อดีเยอะมากๆนะคะ

ที่เรียกได้ว่ามาเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะให้คุณแม่บ้านเหล่าแม่บ้านประจันบานได้เลือกสรรกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะกระโดดกันจนสนุกสนานแล้วนะคะวันพรุ่งนี้อย่าลืมดูนะคะ
เพราะว่าเราจะนำโฮเมดมาฝากกันเป็นโฮเมดที่สวยเก๋ไม่เหมือนใคร
กันแดดกันฝนกันลมได้หมดเลยฮะ นั่นก็คือ นั่นก็คือ ไอ้
ไม่บอกคุณผู้ชม ถ้าบอกเดี๋ยวไม่ดูกันนะคะ อย่าลืมบ่ายโมงตรงนะคะ เปิดหน้าจอรอชมกันได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป